ไปต่อกันที่วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะที่ณตอนนี้ผ่านเข้าสู่รอบที่สองในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่เกาหลีใต้
รวมถึงข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจค่ะ
หลังจากจบรอบแรกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า นะคะ แล้ววันนี้ก็ไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันด้วยค่ะ
ปลื้มจิตถิ่นขาวก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นที่สามารถการันตีการไปเล่นโอลิมปิก สองพัน
รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนทวีปเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากผ่าน
เข้าสู่รอบแปดทีมในรายการนี้ได้ค่ะ
และเกมเมื่อวานนี้นะคะก็ที่เจอกับนิวซีแลนด์ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการซ้อมทีมให้ได้แก้ไขข้อผิดพลาดต่างนะคะ

รวมถึงให้โอกาสน้องที่ยังไม่ได้ลงสนาม

ส่วนรอบที่สองที่จะต้องเจอกับอิราณในวันพรุ่งนี้
ก็เชื่อว่าผ่านได้แต่อย่างไรก็ตามก็จะไม่ประมาท

จะแพ้หรือชนะสามารถเป็นไปได้ทั้งนั้น

จะทำให้ไทยไปเจอกับใครในรอบรองชนะเลิศต่อไปค่ะ
ไปต่อกันที่กอล์ฟสมัครเล่นช้างคลับแชมเป็นชิป สองพันสิบ
รอบชิงชนะเลิศนะคะที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับ

จาก ยี่สิบห้า สนามทั่วประเทศมาแข่งขันกันค่ะ

เป็นของวีรเกียรติทวีปัญญาพรค่ะ
คะแนนที่ตีได้จริงเป็นของเอกพันธ์บุญเมืองค่ะ
โดยทั้งคู่ก็จะได้รางวัลนะคะไปเล่นกอล์ฟ
ที่สนามในเมืองคุณหมิงที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
ในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ